ผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาพาภรรยาตั้งคันได้เจ็ดเดือน
ไปหาคุณหมอด้วยอาการปวดหลังจริง

พอไปถึงปุ๊บยังไม่รักษา

สุดท้ายภรรยาเสียชีวิตพร้อมกับลูกในท้อง
ถามคำถามเลยว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายนรงศรีโยหะอายุยี่สิบเจ็ดปีแล้วครับ
เป็นชาวบ้านหมู่สามตำบลคำอาหวนอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
เดินทางไปที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดมุกดาหารพร้อมกับญาติญาติ
เพื่อขอให้ตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมุกดาหาร
หลังจากที่วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาตอนสี่โมงเย็น
ได้พาภรรยาชื่อว่านางสาวอำพิพาสุภาอายุยี่สิบสี่ปี
ซึ่งตั้งท้องเจ็ดเดือนไปรักษาอาการเจ็บหลัง
แต่พอถึงโรงพยาบาลกลับไม่รักษาอย่างเร่งด่วน
ซักประวัติอยู่อย่างนั้นนะฮะทั้งคนป่วยมีอาการหนักมากแล้ว
ที่สำคัญก็ฝากคันไว้ที่นี่ก็น่าจะมีประวัติอยู่แล้ว
แต่ด้วยความล่าช้าครับสุดท้ายภรรยาเสียชีวิตพร้อมกับลูกในท้อง
เสียใจมากนะฮะหมายถึงว่าทางด้านของสามีเสียใจมากนะฮะ
อยากจะให้โรงพยาบาลออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีนี้เราก็ต้องไปฟังความอีกด้านหนึ่งไปทางโรงพยาบาล
นายแพทย์พงวิทย์วัชรกิตินะฮะผู้อำนวยการโรงพยาบาลมุกดาหารบอกว่า
การเสียชีวิตของนางสาวอำพิพาเนี่ยนะทีมแพทย์ได้ช่วยเหลืออย่างเต็มที่แล้ว
สาเหตุจากการวิเคราะห์อาจจะเกิดจาก แผล ของมดลูกเนี่ยมันมีการปริ
แล้วก็มีภาวะการแทรกซ้อน แล้วก็มีเลือดออกในช่องท้องทำให้ผู้ป่วยมี
ภาวะช็อกแล้วก็เสียชีวิตจากการย้อนดูประวัติของผู้ป่วยคนนี้เขาบอกว่า
ก็มีความเสี่ยงเพราะการตั้งคันครั้งแรกเนี่ยนะฮะคันครั้งแรกเนี่ยก็คือ
ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครั้งนั้นเนี่ยนะฮะหลังจากการผ่าคลอดออกมาเนี่ยนะฮะ
อีกไม่นานสักห้าเดือนปรากฏว่าก็มีการตั้งครรภ์อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดทำคลอดด้วยการผ่าต้องทิ้งระยะให้ห่างจากครั้งแรกสองปีเพื่อลดความเสี่ยง
แต่ว่าเคสนี้คือห้าเดือนนะฮะ ในการตั้งคันครั้งที่สองอาจจะเว้นไม่ถึงสองปีแล้วก็ถึงเวลาคลอดนะฮะ
ถ้าท้องติดต่อกันแบบไม่ทิ้งระยะห่างจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้คือมดลูกปริแล้วเลือดออกในช่องท้องได้ อันนี้คุณหมออธิบายไว้ ค่ะ
อีกอย่างเรื่องของการดูแลคนไข้เนี่ยพอไปถึงโรงพยาบาลคณะแพทย์ก็เข้าไปดูเลยให้น้ำเกลือให้ออกซิเจนช่วยเหลืออย่างเต็มที่
พอช่วยได้ประมาณสิบห้านาทีคนไข้หยุดหายใจครับ
หัวใจหยุดเต้นแพทย์ก็ปั๊มหัวใจแล้ว
แล้วก็มีการปรึกษากันกับแม่ของผู้เสียชีวิตว่าจะผ่าหรือเปล่า
ถ้ามีความพร้อมก็ต้องทำการผ่า
แต่ตอนนั้นคนไข้ หัวใจหยุดเต้นไปแล้วหกครั้ง
กินเวลาไปสองชั่วโมงแล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
อันนี้เป็นคำชี้แจงจากทางโรงพยาบาล
แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอทางด้านของศูนย์ดำรงธรรม
สอบสวนกับคนที่เกี่ยวข้องอีกทีหนึ่ง